จะมาพูดคุยถึงความคิดเห็นของนักการเมืองและรัฐบาล
เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของการบินไทย

กับการรับสินบนของโรสลอยนะคะ

ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

เป็นข่าวใหญ่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เรื่องที่บริษัทที่ผลิตเครื่องยนต์โรลส์รอย
เขาไปรับกับองค์กรองค์กรหนึ่งที่มีหน้าที่ตรวจสอบของประเทศอังกฤษ
ว่าเขาจ่ายสินบนให้กับสายการบิน หกเจ็ด สายการบินในภูมิภาคนี้ครับ
เพื่อให้สายการบินนั้น ซื้อเครื่องยนต์โรลส์รอยซ์ ใส่เครื่องบินที่สั่งซื้อใหม่
ของเรานี่ตัวเลข ที่พูดกันคร่าวๆว่าซื้อกันมาสามล็อตในช่วงเวลาต่างกันเนี่ย
พันกว่าล้าน หนึ่งพันสามร้อย ล้าน โอ้เป็นข่าวใหญ่ครับ
ข่าวนี้มันชัดเจนเพราะว่าไม่ใช่ข่าวรายงานว่าไม่ใช่ข่าวแจ้งว่า
แต่เป็นข่าวที่ปรากฏไปทั้งโลก ว่าคนที่จ่ายสินบนเนี่ยเขารับว่าเขาจ่าย
แล้วเขาก็ถูกปรับถูกลงโทษไปแล้ว ก็เหลือแต่ฝ่ายผู้รับเท่านั้นแหละครับ
ฝ่ายผู้รับก็คงปฏิเสธไม่ได้หรอก ถ้าต้นทางเขายอมรับว่าเขาจ่าย
หนีไม่พ้น เหลืออย่างเดียวว่า คนรับเป็นใคร

พอเกิดข่าวอย่างนี้ขึ้นมา คนก็เป็นห่วงเยอะว่า ถ้าข่าวมันเงียบไปเนี่ย
พอลงนอนก้นแล้วไม่เขย่าขวดไว้เดี๋ยวก็เงียบไปอีก เดี๋ยวข่าวข่าวค่อยๆหายไปอีก
ฉะนั้นเช้าวันนี้ตั้งแต่เช้านะครับหนังสือพิมพ์หลายฉบับ เขาพร้อมใจกันบอกว่า
ไม่อยากให้ข่าวนี้เงียบ เขาก็เดินหน้านำเสนอข่าวต่อ
การนำเสนอข่าวต่อเขาเขาก็ไปถามคนที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องกระบวนการตรวจสอบ
ใครว่ายังไงกันบ้างล่ะครับ คนแรกเนี่ย
พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิด พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดในฐานะโฆษกรัฐบาลก็พูดแทนรัฐบาลว่า
เรื่องนี้รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้มีการ ทำความจริง
เพื่อจะนำมาสู่กระบวนการลงโทษ แต่ว่าก็ไม่ได้พูดอะไรมากกว่านั้น
นายกนี่ตอบคำถามสั้นมากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ฉะนั้นท่าทีของรัฐบาลเรื่องนี้สำคัญครับ ว่าจะเอายังไงต่อ
นักข่าวก็ไปถามคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกระบวนการทุจริตสอบ ทุจริตคอร์รัปชัน
ก็ไปถามเอากับคุณประมนสุธีวงศ์
คุณประมนสุธีวงศ์เนี่ยบทบาทหนึ่งเขาในฐานะเขาเป็นประธานเครือภาคีเครือข่าย ต่อต้านคอร์รัปชัน
คุณประมนบอกว่ายังไงล่ะครับ
คุณประมนบอกว่าในการแต่งตั้งผู้ที่จะสอบสวนเรื่องดังกล่าวให้รวมภาคประชาชนเข้าไปเป็นกรรมการด้วย
เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นว่าไม่ใช่เป็นการทำกันภายในเท่านั้น
เพื่อจะทำให้ประชาชนเกิดความมั่นใจในการที่จะไปหาข้อเท็จจริงอย่างตรงไปตรงมา
ขณะนี้เรากำลังรอคำตอบอยู่ เราก็คือว่าภาคีเครือข่ายเนี่ยรอรอให้เขาเชิญอยู่
แล้วประโยคสำคัญที่คุณประมลพูดอยู่ในจอนี่
ครั้งนี้ค่อนข้างจะมีหลักฐานเนื่องจากบริษัทผู้ให้สินบน เป็นผู้ออกมายอมรับเอง
หลักฐานเชื่อถือได้พอสมควร ยากที่ผู้รับจะปฏิเสธ แตกต่างจากกรณีในอดีต
ดังนั้นหากมีการติดตามน่าจะมีหลักฐานชัดเจน
ชื่อหรืออะไรที่บ่งชี้ว่าเป็นใครชัดเจนพอสมควร
เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องติดตามเรื่องอย่างนี้อย่างใกล้ชิด
อย่าให้เป็นมวยล้ม ต้องดูว่าภาครัฐหนักแน่นหรือเอาจริงแค่ไหน
องค์กรตรวจสอบต่างๆอย่างปปชสตง.
เอาจริงแค่ไหนเราต้องคอยจี้องค์กรที่มีหน้าที่รับผิดชอบ
นี่คุณประมงสุธีวงศ์
ถัดมานักวิชาการอีกคนหนึ่งชื่ออนุสรณ์ธรรมใจครับ
คนนี้เนี่ยเขาเป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการของคณะเศรษฐศาสตร์
มหาวิทยาลัยรังสิต แต่ว่าเขาพูดในฐานะที่ว่า
ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจเพื่อการปฏิรูปของของมอลังสิตเนี่ย
เขาบอกเขา ได้ทำการประเมินมูลค่าปัจจุบันของสินบนลอยลอยมาตั้งแต่เบื้องต้น
เขาพบว่ามีมูลค่าปัจจุบันโดยรวมจากการให้สินบนและการทุจริตคอร์รัปชันสามครั้ง
โดยรวมเนี่ยประมาณ สามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ล้าน อ้าวไม่ใช่ หนึ่งพันสามร้อย สิ สามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ล้าน
แล้วบอกว่าจะเห็นได้ว่ากรณีสินบนโรลส์รอยนี้เป็นกรณีตัวอย่าง
ไม่ได้เกี่ยวข้องเฉพาะนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง
แต่เกี่ยวกับนักการเมืองที่มาจากการแต่งตั้งโดยอำนาจรัฐประหาร
ก็ด้วยเหมือนกัน เกี่ยวข้องกับผู้นำกองทัพด้วย
เกี่ยวข้องกับข้าราชการระดับสูงด้วยเกี่ยวข้องกับผู้บริหารรัฐวิสาหกิจด้วย
พูดง่ายว่าอย่าโยนขี้ใส่นักการเมืองอย่างเดียว
แล้วประโยคหนึ่งที่ คุณอนุสรณ์พูดนี่ดูในจอ
กรณีการบินไทยไม่ใช่กรณีเดียวอย่างแน่นอนที่มีการติดสินบน
การจัดซื้อจัดจ้างเช่นนี้อาจจะกล่าวได้ว่า
การจัดซื้อจัดจ้างไม่ต่ำกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรัฐวิสาหกิจหลายแห่งมีปัญหาเช่นนี้
ของรัฐวิสาหกิจหลายแห่งมีปัญหาเช่นนี้
เป็นที่เอือมระอาของบรรดานักธุรกิจและนักลงทุนทั้งหลาย ที่ไม่เห็นด้วยกับระบบฉ้อฉล
นี่ คุณอนุสรณ์ปกติก็ไม่ค่อยออกมาเรื่องเท่าเรื่องแบบนี้เท่าไหร่
แต่ว่าคราวนี้ ออกตัวมาแรงครับ
ถ้าไปถามนักการเมือง ยกตัวอย่างมาสักคนหนึ่งเถอะ
นักการเมืองวันนี้ นักข่าวไปถามคุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์
คุณองค์อาจคล้ามภัยบูลเนี่ยเขาเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
เขาก็เสนอแนะว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะเข้ามาเป็นตัวหลัก
แล้วก็เป็นตัวกลางทำความจริงให้มีความกระจ่างต่อสังคม
แล้วก็นำตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้เพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก
สร้างผลสะเทือนต่อความเชื่อมั่นของประเทศไทย
นี่สามคนส่วนเส้นทาง เรื่องทางเดินว่า เขาเอามาให้ใครในช่วงไหนยังไง
วันนี้ก็มีหนังสือพิมพ์บางฉบับ แพร่มออกมาแล้ว
เรื่องนี้ก็คงจะต้องตามกันต่อว่าจะไปถึงไหนยังไง
แต่ว่า คนเขาก็ ส่งไลน์มาบอกเขาไม่อยากให้เป็นกรณีเขาก็เป็นห่วงนะครับ
แล้วตอนนั้นก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันใช้ได้จริงหรือใช้ได้ไม่จริงอะไรยังไง
แล้วยังไงครับ อยู่อยู่บริษัทที่ผลิตเนี่ย เขาไปยอมรับกับศาล ว่าไอ้เครื่องมือที่เขาผลิตออกมาเนี่ย
พูดง่ายก็ว่าลวงโลกว่างั้นเถอะ เขาก็ถูกปรับถูกลงโทษไปแล้ว
นี่ทางฝ่ายผู้ผลิตไปยอมรับแล้วนะ ว่าที่เขาผลิตออกมาเนี่ยมันไม่ได้ใช้ไม่ได้ผล
ถึงขนาดที่เขาโฆษณาหรือเขามาบอกขาย แต่ว่าฝ่ายคนซื้อกลับยืนยันว่า ใช้ได้ดีครับ
แปลกไหมล่ะ ฝ่ายคนขายเขาไปรับแล้วว่า เขาทำออกมาหลอกลวง ฝ่ายคนซื้อพิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ดีแล้วเรื่องนี้ก็เงียบไป เรื่องนี้ก็เงียบไป
ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องกองทัพด้วยนักข่าวไปถามเรื่องนี้ทีไรก็ได้คำตอบในลักษณะหงุดหงิดทุกทีว่าไม่อยากไปยุ่ง
อย่าไปคุยแคะแก่เก่าเรื่องมันจบไปแล้วอะไรทำนองนี้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ฉะนั้น เรื่องลักษณะอย่างนี้คนเขาก็เป็นห่วงว่า สุดท้ายขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไง
อีกประเด็นหนึ่งที่พูดกันมากก็คือว่า เรื่องของการเอาจริงเอาจังตรวจสอบเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยแม่ทำไม
กว่าจะออกมาได้กว่าจะลงโทษได้เนี่ยช้ามากอันนี้เราก็เห็นใจครับเพราะว่ากระบวนการยุติธรรมในบ้านเราเนี่ย ต้องใช้เวลาหน่อย
บางทีเป็นสิบปีแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะดีขึ้นล่ะ นักการเมืองเนี่ยแยกไปขึ้นศาล อาญา คดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ศาลฎีกาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
แต่ว่าถ้าไม่ใช่นักการเมืองเดี๋ยวนี้เขามีศาลใหม่ ที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการหรือไม่ใช่นักการเมืองเขาก็มีศาลทุจริตออกมา คอยดูว่า เรื่องเหล่านี้จะไปอยู่ในศาลทุจริตและจะช้าเร็วมากน้อยแค่ไหน เรื่องความเร็วก็สำคัญนะครับ ถ้าเป็นข่าวแล้วก็หายไปอีกเก้าปีสิบปีแล้วโผล่มาอีกทีถึงตัดสินว่าผิด คนก็มีความรู้สึกว่า

สมมุติว่าสมมุตินะคะสมมุติว่าในในช่วงของที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นคนมีสี รัฐบาลนี้จะทำยังไงคะครับ
รัฐบาลที่ตั้งแล้วเนี่ยเป็นกรรมการในระดับของการบินไทยเอง ในระดับบอร์ด ในระดับผู้บริหารสอบกันเองอย่างนั้นนะคนไม่เชื่ออืม ครับค่ะ
เพราะอย่างที่ผมบอกอะ ไอ้พวกที่ได้เงินไปส่วนใหญ่เคยมาเป็นนายเก่า ต้องเอาคนกลางอย่างที่ท่านประมวลบอกเนี่ย ท่านบอกท่านรออยู่ ต้องเอาคนนอกคนกลาง
ภาคีเครือข่ายต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเขารออยู่ฉะนั้นเรื่องนี้ เผือกร้อนๆอยู่ในมือรัฐบาลแล้วครับ ครับ ครับ ค่ะอืม ค่ะขอบคุณค่ะ
ร้อนมากทีเดียว เพราะต้องย้อนกลับไปหลายสมัยนะฮะ เรื่องของเรื่องที่บอกว่าร้อนนี่ก็คือคนที่เขาให้อะเขาออกมายอมรับ มันต้องมีคนรับสิใช่ไหม นั่นสิครับ
ซึ่งต้องย้อนกลับไปสมัยของนายกหลายท่านเหมือนกันซึ่งก็รู้แล้วว่าเป็นยุคใครก็ต้องให้ตรวจสอบกันต่อไป